แหวนก็ยังตาที่เหมือนเดิมเลย ยินดี
ค่ะ มีให้แยงคือใส่ตลอดเลยใช่ไหมพี่ย่า เอิ่มจริงๆอะ

ที่หยิบมาใส่อะค่ะ นอกจากว่าแบบ
รู้สึกว่า มันสวย
ค่ะ เออเขาเขามีบอกเราแบบ ที่สุดหลังจากนี้ไปใช่ไหมคะ
ก็พยายามค่ะ พยายามใส่ค่ะ อย่างเขามีขอร้องเราไหมว่าแบบว่าให้ใส่ติดตลอดนะหรือว่ายังไงบ้างคะ
พี่แบร์เหรอคะไม่เลยค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ขอร้องเลยค่ะ ก็อยากใส่เพื่อเขาด้วย
จะต้องจะต้องระวังยังไงบ้างพี่ย่าเพราะมันใหญ่อยู่ ก็ ฮะ
มองกลางลูกเวลา ตอบมองกลางครับ โอเคจริงๆก็ก็
ก็ตอนที่เดินก็จะแบบหมุนหมุนแบบหมุนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ใส่บ่อยขนาดนั้น
เป็นคนที่แบบแบบไหวพริบดีอยู่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ก็คือมั่นใจได้ใช่ไหม
ครับว่าแหวนวงเนี้ยมันจะไม่หาย ตอนพูด เรามั่นใจได้ใช่ไหมเพราะเรา safety ดี เนี่ยเริ่มกังวลเลย จริงๆจริงๆย่าเป็นคนระมัด

เป็นคนที่ใส่ใจอยู่แล้ว อ่าฮะ แต่เหมือนว่าดีกรีมันเพิ่มขึ้นตั้งแต่แบบว่าเพราะว่าหมั้นกันแล้

แต่คุยกันทุกวัน ค่ะคุยทุกวัน มันดูเหมือนเป็นของกันและกันมาก

ไม่รู้อะเท่าเดิมนะคะ แต่แต่ยังได้ได้

ที่แบบว่าเป็นภาพไปเล่นเนี่ยแหละ

เอาจริงๆนะคะ รู้สึกว่าห่วงน้อยลง
เพราะว่าเพราะว่าเขาก็เขาดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว

เพราะว่าเพราะว่ามันแบบชัดเจนแล้วว่าเขามีเจ้าของ

เก่งมาก

หมายถึงว่ามันมีคืบหน้าไปถึงไหนบ้างหรือยังแบบว่าแนวโน้มเรื่องงานแต่งคืบหน้าไปถึงไหน เมื่อ
เราเริ่มคุยกันในระดับหนึ่งค่ะ
แต่ว่า ค่อนข้างมั่นใจว่า

อีกสักพักนึงค่ะ

เพราะว่าที่ย่าอยากทำคือที่ที่นอร์เวย์อะค่ะ
ก็เลยยังยังแบบถกเถียงกันนิดหน่อยว่า
สุดท้ายแล้วจากกี่งาน

ผม เราก็ เดี๋ยวค่อย รอ

แต่เรากะกะไว้ไหมว่าช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย ยัง

มันยังไม่มีวันจบที่แน่นอน ใช่ ก็ยังต้องทำงานต่อไป ว่าตอนฉันบินไปด้วยติสติฉันก็ไม่ได้อยู่กับตัวน้องบ่อย

ก็มาเล่าให้ฟังอย่างไรบ้าง
เพราะว่า พ่อพ่อย่าค่ะสำเนียงเขาแรงมากๆค่ะ
แล้วรวมถึงพ่อเพื่อนเพื่อนของพ่อค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ณเดชน์ไปคนเดียว อยู่คนเดียว แล้วอยู่นานมาก
เขาเก่งมาก เขาแบบ like แบบทำให้รักมากขึ้นเป็นล้านเท่า
ที่เขาแบบแบบ like เขากล้าหา
พ่อดุพ่อเป็นคนดุด้วย ค่ะ ย่า ย่ามีโอกาสถามพ่อบ้างไหมว่ามีโอกาสคุยอะไรกันบ้าง พ่อพ่อก็บอกว่าพ่อรู้สึกว่าแบบ พ่อแบบรักณเดชน์มากขึ้นแล้วแบบ

มาเมืองไทยบ่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยได้เจอกัน พี่แบร์กลับมาเล่าให้ฟังยังไงบ้างคะ พี่แบร์ก็บอกว่า

รักอยู่แล้วอะ ก็เลยก็เลยโอเคก็ โอเคค่ะ
เข้ากัน ได้ดีค่ะ แล้วพี่แบร์ได้มาบอกไหมเคล็ดลับเอาตัวรอดของเรื่องสำนงสำเนียงพี่แบร์ทำยังไงถึงเอาตัวรอด กับทริปนั้นน่ะยิ้มไปก่อน เออ อะ ยิ้มไว้ก่อน หัวเราะแล้วก็ yes พยักหน้าไว้ก่อน ว่างั้น มัน มีมีช่วงนั้นที่เขาแท็กมาหาเราไหมว่าอันเนี้ยหมายถึงอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมเออ ก็คือเอาตัว รอดได้เออมีถามนะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เขาเอา ตัวรอดได้เขาเก่งมาก ย่าตอนได้ยินแบบพี่แบร์บอกว่าพ่อตาเรา
ก็ดีค่ะ ก็ดีค่ะ
จริงที่บ้านทุกคนก็แบบชื่นชมณเดชน์กันอยู่แล้วค่ะ
ก็เลยไม่ได้เป็นอะไรที่แปลกแปลกใจว่า
ว่า เขาไม่ได้มีซุ่มทำเซอร์ไพรส์อะไรกับเราใช่ไหม
ระหว่างคุยคุยกับคุณพ่อแล้วตัวพี่แบร์เอง

เราเราไม่สามารถจับได้แล้วเนาะ เพราะเราเราเป็นคนที่แบบมีเซนส์

เราไม่ได้อะ เออ แต่มัน
ไม่มีแล้ว ไม่ มันต้องไม่มีแล้ว ตอนนี้ไม่มีกลิ่นแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่าเขาขอแล้ว เขาอาจจะถ่ายเขาอาจจะถ่าย วี ที อาร์ งานแต่งเลย เรายังไม่ได้คุย
เรื่องงานแต่งเลย ถ้าทำอะไร
เราต้องคุยกันแล้ว ถ้ามีเซอร์ไพรส์โกรธนะ อ่าอ่า เพราะว่าเพราะเราจะได้เตรียมตัวไว้ก่อนถูกไหมถ้าเกิดมีดิอ๋อ เผื่อหนูไม่ ชอบ
หนูหนูเป็นลูกสาวในบ้านนั้นมานานมากแล้วค่ะ
พอกลับมาหลังจากที่ขอแต่งงานแล้วมันมี meeting ครอบครัวค่ะวันนั้น

แม่แม่คือเก็บเงียบ แม่แม่คือเก็บความลับเก่ง ใช่ค่ะเออ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่เก่งมาก
เขามีแบบว่าให้พรอะไรยังไงให้ไหมคะพูดให้พรอะไรไหม ก็ยัง
ยังไม่ได้ให้เต็มที่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่ารอวันจริงก่อน ไอ